มีมติในการชี้มูลความผิด
เจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้บริหารของสำนักงาน
พระพุทธศาสนาแห่งชาติที่ทุจริตเงินอุดหนุนวัด
หรือว่าคดีเงินทอนวัดอีกเก้าคนด้วยกันนะครับ

สิ่งเหล่านี้คือพฤติการความผิด

ขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบราม

หรือปปชแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน

หรือพศที่เกี่ยวข้องในคดี
เงินทอนวัดจังหวัดชายแดนใต้
วงเงินกว่า สิบสอง ล้านบาท
ซึ่งเป็นเงินอุดหนุนที่ใช้ในโครงการ

จำนวนกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท

การลงดาบของปปชครั้งนี้

หลังจากที่ก่อนหน้านี้กรรมการปปช.

ในคดีเงินทอนวัดพนันเชิงวรวิหาร
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

และนางสาวประนอมคงพิกุล
รองผู้อำนวยการพศในขณะนั้น

ปปชใช้วิธีการจับสด
หรือเข้าจับกลุ่มร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ดำรงคดีราชผู้อำนวยการพศ.

แต่พฤติการความผิดยังไม่หมดเพียงเท่านั้น
เนื่องจากปปชสืบพบว่า

เพื่อแก้ต่างหลังจากที่นายเสถียร

เงินจำนวนดังกล่าวจะนำไปใช้
โครงการส่งเสริมความมั่นคง

เพื่อเสริมสร้างขวัญและกำลังใจ
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้

และถึงแม้ว่าพศจะสามารถติดตาม

นำส่งกระทรวงการคลังได้ครบถ้วนแล้ว

ความผิดได้สำเร็จแล้ว
ส่วนกรณีที่ผู้กระทำความผิดบางราย
หนีออกนอกประเทศไปแล้วนั้น

ประธานปปชว่าหากหลบหนีก็ต้องหนีไปตลอดชีวิต ก็ต้องดำเนินการขอความร่วมมือในทางอาญาไป
มีพระราชบัญญัติว่าด้วยความร่วมมือทางอาญาไปในการในการที่ดำเนินคดีกับเขาไปนะฮะเขาก็ต้องหลบหนีไป ต้องหลบหนีตลอดชีวิต
ถ้าเขาหลบหนีนะครับแล้วก็ มันมีมาตรการขอความร่วมมือทางอาญาอาจจะขอส่งผู้ร้ายข้ามแดนอะไรต่างๆก็ ขั้นตอนก็ต้องว่าไปครับ คดีเงินทอนวัดที่สร้างความสั่นสะเทือน
ในวงการส่งครั้งนี้ไม่ได้มีเพียงสองคดีที่ถูกชี้มูลไปเท่านั้น
แต่ยังมีวัดที่เตรียมขยายผลสอบมากกว่า สี่ร้อย แห่งทั่วประเทศ